ผู้นำเนี่ยมันต้องมีทั้งพระคุณและพระเดช
บางทีพระคุณใช้ไปหลายครั้งแล้วมันก็ต้องใช้พระเดชกันบ้าง
บ่อเลี้ยงจราเข้ที่ปฐุมธานีเมื่อวานนี่ครับ เห็นไหมนั่นอะไร
จระเข้ จระเข้ดิจระเข้แล้วเจ้าของไปไหนไม่รู้
นี่คือนายกแจ๊ดนะ นายกแจ๊ดไปปีนรั้วดูก่อน
นี่ครับโอ้โหคือเจ้าของบ่อไม่อยู่ไง
เจ้าของบ่อไม่อยู่โทรประสานไปบอกอยู่ต่างจังหวัด
คือชาวบ้านเขาร้องเรียนบอกว่าเฮ้ยเลี้ยงแล้วไม่ดูอะ
เลี้ยงไม่ดูอะเพราะมันมีทั้งจราเข้ตายในบ่อ
มันมีทั้งคือชาวบ้านเขากลัวมันจะหลุดนะ
พี่เบิร์ตคือมันมีแต่แบบจอกแหนอยู่ในนั้นใช่ไหม
จนมันแบบเกาะที่ตัวจราเข้ดูสิอย่างนี้

แหน่เต็มตาเต็มตัวมันไปหมดแล้ว
โอ้โหนายกแจ๊ดพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ทูปกระจ่าง
นายกอบจ ปฐุมธานีไปถึงไปชะโงกดูอยู่ก่อน
นะครับจากนั้นนายกแจ๊ดประสานเจ้าของฟาร์มจราเข้บอก
เฮ้ยคุณคุณมามาดูหน่อยดิเนี่ยมันไม่สะดวกครับท่านครับ
สภาพเนี่ยฟาร์มขนาดหนึ่งงานมีกำแพงคอนกรีตศูนย์
เมตรนะครับสองเมตรครึ่งด้วยนะรอบบ่อนะมีตะข่ายแล้ว แหม่ในนั้น
มีอย่างที่น้ำแข็งบอกจอกแหน่เต็มไปหมดแล้วแล้วมีจราเข้บาง
ตัวพร้อมบางตัวตายลอยอยู่นะ นะนายกแจ๊สบอกเอ้ยต่อโทรศัพท์ โอ้โห
หาเจ้าของฟาร์มนี้อ้าวลองดูว่าท่านทำไงฮะ
แวดล้อมมันก็อย่างนี้มันไม่ได้ไอ้สิ่งแวดล้อมมันก็ไม่ดีแล้วคุณ
เอากำหนดวันเลยแล้วมาดูเลยเอาคนมาจับให้ชัดเจน

นี่แหละครับคุณผู้ชม คือปลายสายเจ้าของบอกได้ครับท่านครับ เดี๋ยวภายในไม่ภายใน คือเขาบอก
ว่าภายในเดือนมิถุนายนนายกแจ๊ดบอกไม่เอา

ถ้ากำหนดวันมาชัดเจนแล้วคุณไม่มาย้าย

จะให้มาย้ายนะเขาบอกเอาครับครับผมผมเตรียมที่ไว้แล้ว
นี่แหละครับชาวบ้านเขาจะได้คลายกังวลบ้าง
บอกโอ้โหไม่รู้จะหลุดออกมาเมื่อไหร่